แต่ก่อนอื่นอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
วันนี้เป็นวันแรกนะคะคุณภาคภูมิที่เปิดให้ประชาชนนำพวงมาลัยนำดอกไม้สด
ไปกราบสักการะพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะ
ซึ่งวันนี้ประชาชนเดินทางกันไปเป็นจำนวนมากค่ะ เปิดตั้งแต่ตอน แปดโมงเช้า เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เราได้เห็นประชาชนต่างเดินทางไปเพื่อร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
พลตำรวจรีมนตรียิ้มแย้มรองโฆษกกองอำนวยการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เปิดเผยว่าทางกองอำนวยการร่วมเปิดให้ประชาชนวางพวงมาลัยและดอกไม้สด
เพื่อถวายสักการะพระบรม ชายลักษณ์ บริเวณ ประตูวิเศษชัยศรีตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ทางออก ให้สองประตูก็คือประตูซึ่งท่าช้าง นะครับกับ ประตู
ซึ่งจะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้เป็นวันแรก
จะยกเว้นในช่วงเวลาที่มีการจัดซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ประชาชนสามารถเดินทางไปได้สองจุดค่ะ
คือบริเวณจุดคัดกรองประตูท่าช้างและบริเวณประตูหลังศาลหลักเมือง
แล้วก็เดินทางกลับเข้าออกในสองจุดคัดกรองดังกล่าวเท่านั้นนะคะ
จะไม่อนุญาตให้ผ่านเข้าไปในพื้นที่ท้องสนามหลวง
เพราะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
โดยคุณผู้ชมต้องใช้บัตรประชาชนค่ะ
เพื่อแสดงตัวตนที่บริเวณจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่นะคะ
วันนี้เปิดวันแรกนะครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกานะครับ
ก็มีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จุดคัดกรองทั้งสองจุดเข้าไปยังถนนหน้าพระราน
บริเวณสนามย่าริมกำแพงพระบรมหารัชวังฝั่งถนนหน้าพระราน
ระหว่างประตูวิเศษชัยศรีถึงประตูมณีนพรัช
เพื่อวางพวงมาลัยถวายสักการะพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
ประชาชนที่เดินทางมา ก็ต่างหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยครับ
ตอนนี้คิดว่าคือพระองค์ท่านเนี่ยต้องอยู่ในใจเราตลอดนะคะ
แต่ว่าโอกาสที่จะใกล้ชิดท่านเนี่ยคงมีอยู่อีกไม่มากนะ
นับถอยหลังไปทุกวันนะคะ
ตอนนี้วันที่พระราชทานเพลิงจริงเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสู้ฝูงชนไหวขนาดไหนค่ะ
ก็ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ตั้งแต่เด็กก็เห็นท่านมาตลอดนะคะ
ก็ไม่รู้จะทดแทนพระคุณของพระองค์ได้ยังไงค่ะ
ก็ได้แต่อยู่ในใจค่ะ
ทราบซึ้งอยู่ในใจตลอดค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ปฏิบัติเหมือนกับอยู่อย่างพอเพียงอยู่แล้ว
เวลาเราอยู่ถ้าทำที่บ้านก็เหมือน
ของเราอยู่ตามเหมือนกับชานเมืองอะนะคะ
ก็ปฏิบัติอยู่อย่างพอเพียง
คือทำเหมือนท่านท่านเริ่มการเกษตรเล็กน้อย
อย่างบ้านเรามีที่นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ทำได้แล้วก็มีความสุขตามที่พระองค์บอกจริงค่ะ
คุณผู้ชมคะซุ้มที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้านี้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดทำขึ้นค่ะ
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีลักษณะกรอบสีฟ้าสลับสีทอง
ด้านบนประดับด้วยพระมหาพิชัยมงกุฎและอักษรพระประมาภิไธยย่อพปร.
ส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งประดับด้วยพุ่มทอง
ด้านล่างประดับด้วยดอกดาวเรืองอย่างสวยงามค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าจะปิดการเข้าถวายสักการะนะคะ
วันที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
เพราะว่ามีการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ